โรงงานนะฮะเขาให้ปิดต้องปิดนะครับ
วันนี้โอ้โหควันออกหูเลย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงงานที่
ไม่ยอมปิดโรงงานแล้วขอโทษฮะตอนนี้นะครับ
ทำให้มีการแพร่เชื้อ
คือเขาร้องเรียนมาเขาบอกเป็นร้อยคนแล้วอะ
นะฮะนายวัชลพงศ์ครูวิจิตสุวรรณนะครับ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
โพสต์เฟซบุ๊กก่อนเลยระบุว่า
โรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี

บังคับพนักงานทำงานจนทำให้มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า

วันนี้จึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงงานดังกล่าว
ตามที่ผู้ใช้แรงงานร้องเรียนมาว่า
คลัสเตอร์ใหญ่แพร่เชื้อโควิดสิบเก้าในโรงงาน

แต่เมื่อสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการในเบื้องต้นแล้ว
แต่กลับไม่ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุข
ฝ่าฝืนเปิดโรงงานต่อและบังคับพนักงาน

จึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาตรการควบคุมโรคของโรงงาน

แล้วก็ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการนะครับ
ถ้ายังไม่ปฏิบัติตามคำสั่งแล้วทำผิดจริงแล้วก็
ท่านบอกจะต้องใช้อำนาจของฝ่ายปกครอง

เราจะไม่ได้ทำอะไรตามตามอำเภอใจ
หรือว่าตามตามความต้องการของเรานะครับ

แล้วเราก็ไม่ได้มีความรุนแรง
หรือว่าจะต้องไปตั้งเป้าว่าโรงงานนั้นต้องปิด
หรือว่าโรงงานนั้น มีอะไรนะครับ
เราจะต้องเอาเหตุผลมาคุยกันบนโต๊ะนะครับ

วิชาการทางด้านการสาธารณสุขเบื้องต้น

ให้คุณปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคซะ

ระบุว่า แรงงานมีโคต้าการฉีดวัคซีน

จะจัดสรรวัคซีนเข้าไปฉีดเพิ่ม
ตามมาตรการควบคุมโรคระบาดครับ

แต่อย่าไปลักลอบเปิดแบบนี้นะครับ